คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้กำลังเป็นดราม่าในโซเชียล
มีเพจหนึ่งเขาเอาคลิปไปแชร์เอาไว้คือ
มีชายหญิงคู่หนึ่งน่าจะเป็นสองสามีภรรยากันแต่เป็นชาวต่างชาติ

และฝ่ายผู้ชายกำลังลงมือทำร้ายร่างกายฝ่ายผู้หญิง

จังหวะนั้นตำรวจขับรถมาเป็นตำรวจคือ
ชาวบ้านก็เรียกตำรวจตำรวจช่วยไปหน่อย
ระงับเหตุหน่อยเขากำลังจะโดนทำร้ายร่างกาย

ก็ตำรวจแล้วทำไมต้องให้ตำรวจโทรแจ้งตำรวจ

ตำรวจบอกให้ชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจทั้งที่ตำรวจก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ

ช่วยหน่อย police อะ อ่าชูซี่ police ชูซี่ wait wait wait wait คุณตำรวจฮะ ช่วยหน่อย อยู่หน้าร้านเราสถานการณ์ต่อหน้า ฮะ ไม่ใช่
ไม่แน่ใจ
อ๋อ โอเคโอเคยังไงเราก็ต้องปกป้องเขาก่อนอะค่ะขอบคุณมากนะคะ
โทร หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อะไร เห็นไหมฮะ มีอะไรโทรแจ้งตำรวจนะ
สตันกันไปแป๊บนึงอ้าวก็ตำรวจอยู่ตรงนี้อ้าว
แล้วทำไมให้โทรแจ้งตำรวจอีกทีหนึ่งเอ้างง
ผู้พิทักษ์สันติราชแล้วคุณผู้หญิงพูด

ภาษาตำรวจคือเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าแปลว่าอะไร
คุณจะละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ไง
ก็รถก็เปิดไฟแว๊บอยู่นะฮะ

คุณผู้ชมครับตกลงใครรู้กฎหมายฮะในคลิปนี้

คนถ่ายคลิปเหมือนจะมันจะมีความรู้พอสมควรนะ

ต่อให้ไม่มีหมายจับเนี่ยคุณก็จับได้

แล้วทำไมขออภัยนะครับ

จะไม่ยุ่งทันทีจะไม่ไปสืบสาวราวเรื่องเลย

ก็โอเคโทรหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะ
คือก็งงแหละครับว่าทำไมตำรวจถึงให้
แนะนำให้ประชาชนโทรหาตำรวจ

ที่ตำรวจแนะนำแบบนั้นนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
ชายกับหญิงเนี่ยเขามีปากเสียงกัน

ผู้หญิงเนี่ยหนีมานะฮะมาหลบที่ร้าน

ขอกุญแจบ้านมาผู้ชายก็พูดภาษาไทยได้นะครับ
เจ้าของร้านก็เลยเข้าไปห้ามนะฮะ
แล้วก็พยายามที่จะช่วยแยกกัน
พอเห็นรถตำรวจมาจอดตรงนี้ไซเลนก็เปิดไฟว่า
วับตรงนั้นก็เลยรีบไปขอให้ตำรวจมาช่วย
บอกว่าเนี่ยไม่รู้เขาเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
แต่เขามาหลบมาขอให้ที่ร้านช่วยก็ช่วยกันห้ามปราม
แต่ตำรวจก็ตะโกนกลับมาแบบงงที่คุณผู้ชมได้ยินกันว่า

คลิปนี้พอโพสต์ไปนะชาวเน็ตก็

ตำหนิตำรวจเป็นการใหญ่จนกลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลครับ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังคนถ่ายเธอชื่อว่าขออภัยณชาลีครับ
อืมคุณนาชาลีบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยมันสองทุ่มกว่า
ร้านจะปิดแล้วทุกอย่างไปไปตามคลิปที่ได้ยินหมดทุกอย่าง
หลังจากนั้นตำรวจก็บอกว่าให้โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเธอก็ยืนงง
ว่าทำไมต้องให้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งทั้งที่ตำรวจก็อยู่ตรงหน้าร้าน
ข้างรถก็เขียนว่าสพพัทยานะก็เป็นตำรวจท้องที่อยู่แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นซึ่งหน้าแบบนี้เธอก็อยู่เฉยไม่ได้
เพราะสงสารผู้หญิงเพราะถ้าเกิดปล่อยไป
โดนทำร้ายถึงขั้นกับโดนฆ่าตายก็ได้ก็ต้องห้ามไว้ก่อน
แต่ไม่คิดว่าตำรวจจะนิ่งเฉยแล้วก็ไม่ลงมาช่วยแบบนี้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็ต้องให้ความเป็นธรรมคุณผู้ชม
ถามตำรวจเขาหน่อยว่าทำไมถึงไม่ลงไปช่วย
ถามไปยังพันธุ์ตำรวจโทสมพลนาคขำพันธ์
รักษาราชการแทนภูมิกับสพเมืองพัทยา
บอกว่าผมก็เห็นคลิปนี้แล้ว
เดี๋ยวจะเรียกตำรวจในคลิปมาชี้แจงว่าทำไม
ประชาชนเดินไปร้องขอถึงข้างรถว่าให้ไปช่วย

ท่านบอกว่าทั้งที่มันเป็นเหตุซึ่งหน้าแท้

อันนี้ภูมิกับสงสัยเองเลยใช่ไหม ถูกต้องฮะ นะฮะผู้กำกับบอกว่าถ้าพบว่าผิดจริง
เดี๋ยวจะดำเนินการทั้งทางวินัยแล้วก็ตามกฎหมายเลย
แต่ถ้าดูดีในคลิปจะเห็นว่ารถตำรวจที่มาจอดอยู่
จอดอยู่ตั้งแต่ชายหญิงคู่นี้เริ่มทะเลาะกันแล้ว
แล้วก็มีการบีดแตร่เตือนมีการเปิดไฟไซเลน
แต่ที่ไม่ลงอาจจะเห็นว่ายังไม่มีการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ก็ได้เพราะยังไม่มีการทะเลาะตบตีกัน
แล้วตำรวจก็ถามคำนึงว่าสามีภรรยากันใช่ไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาสอบสวดก่อนแล้วจะชี้แจงต่อไปว่า

เหตุการณ์แบบนี้ตำรวจมีความผิดหรือเปล่า

เออนะฮะอันนี้ก็ ผมเคยเชิญชวนคุณผู้ชมให้แสดงความคิดเห็น
คุณผู้ชมแสดงมาผมจะอ่านให้ฟังกับข่าวนี้ ค่ะ
ขับรถเล่นเฉยใช่
ใช่ถึงเป็นเรื่องผัวเมียก็ต้องช่วยเหลือ

เชิญชวนคุณผู้ชมแจ้งความไปเวลาเห็นผัวเมียตีกัน
ผู้หญิงถูกทำร้ายเด็กโดนทำร้ายแล้วบอกว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วถ้าสรุปว่ามันเป็นแค่ผัวเมียกันก็จะไม่มาเหรอครับ
หรือจะรอให้เขาโดนลงมือเลือดตกยางออกก่อนหรอครับ
มันก็ย้อนแย้งนะ เออนะครับ ย้อนแย้ง